คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องยาเสพติดกันหน่อย

เพราะว่าตอนนี้พูดถึงเรื่องยาเสพติด

แล้วอายุเฉลี่ยของเด็กที่เขาไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
มันก็ลดน้อยลงไปทุกปีทุกปีนะคะ
ดังนั้นค่ะทางโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเอ็ด นะคะ

เป็นกิจกรรมค่ายทักษะชีวิตป้องกันยาเสพติดค่ะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศที่ห้องประชุมโรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบเอ็ด
บ้านหนองภัยศูนย์ที่อำเภอเมืองหนองบัวลำพูนะคะ
นายเกิดมีสอนเมืองผู้อำนวยการสำนักงาน
เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขต๑
ก็ได้เป็นประธานเปิดกิจกรรมค่ายทักษะชีวิต

โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในสังกัด
จำนวน สิบสาม โรงเรียน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนะคะ
เพื่อเป็นการสร้างทักษะชีวิตให้กับนักเรียน
เรียนรู้เกี่ยวกับกระแสสังคม
แล้วสิ่งที่สำคัญจะต้องรู้เลยเรื่องของพิษภัยยาเสพติด
เพราะว่าตอนนี้มันก็แทรกซึมเข้าสู่สถานศึกษาด้วย
ทุกฝ่ายก็จะต้องเข้ามาร่วมมือป้องกันแล้วก็แก้ไขนะคะ
ซึ่งท่านประธานในพิธีก็ได้บอกอีกด้วย
บอกว่าสิ่งจำเป็นเร่งด่วนจนกำหนดเป็นวาระจังหวัดตอนนี้เลยเนี่ย
ก็คือเรื่องพิษภัยของสารเคมีตกค้าง
อย่างยาค่าย่านะคุณเขามีผลวิจัยออกมา
พบว่าสัตว์น้ำบางชนิดมีสารเคมีปนเปื้อน
แล้วมันก็ไปแพร่กระจายลงแหล่งน้ำสำคัญสำคัญของจังหวัด
เพราะว่าตอนนี้มันลดลงอยู่อันดับที่เจ็ดสิบสามของประเทศ
ก็เลยกลายเป็นปัญหาค่ะที่ทุกฝ่ายจะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหานี้
แล้วก็ยาเสพติดเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัญหา

ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าพิษภัยของสารเคมีตกค้างเลยนะคะ
ปัจจุบันก็พบว่ามีเด็กชั้นประถมศึกษา
เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดมากยิ่งขึ้น
ดังนั้นการที่โรงเรียนไทยรัฐวิทยา แปดสิบ
ได้ดำเนินการจัดกิจกรรมค่ายทักษะชีวิต

แล้วก็มีการร่วมมือกับหลายหน่วยงานเลยค่ะ
ปปศเอ่ยตำรวจเอ่ยฝ่ายปกครองสาธารณสุข

น่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่จะได้ร่วมมือร่วมแรง
ป้องกันแก้ไขปัญหาเรื่องยาเสพติดในสถานศึกษานั่นเองนะคะ